กรณีที่โลกออนไลน์เนี่ยเขาโพสต์ภาพพบวัตถุประหลาดนะฮะ
เมื่อประมาณสักสี่ทุ่มของคืนที่ผ่านมาเนี่ย
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ตำบลครองภูอำเภอเขาคิชกูฏ

ก่อนเปิดเผยว่า มีน้องในหมู่บ้านเขาโพสต์เฟซบุ๊คว่าให้ออกมาดูท้องฟ้า
ตนจึงออกมายืนดูคือเขามีเฟซบุ๊กอะเขาออกมาดูเร็วออกมาดูท้องฟ้ากันเร็ว

ก็นี่ไงมีเรื่องแปลกเธอตนจึงออกมายืนดูแล้วก็พบกับไฟประหลาดดังกล่าวฮะ
สิ่งหนึ่งทุกวันนี้จะต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็บันทึกวิดีโอแต่ก็ไม่สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้
หลังจากนั้นพยายามถ่ายเป็นภาพนิ่งอยู่หลายครั้งนะฮะแต่อยู่ในระหว่างที่ถ่ายเนี่ยก็มีสัญญาณ
เหมือนแบบว่าทุกคนบอกว่าแปลกอย่างหนึ่งมันมีสัญญาณรบกวน ถูกมันมีสัญญาณเป็นแบบคลื่นรบกวน สัญญาณแทรก
คล้ายกับกราฟขึ้นวัดหัวใจอะ ตนก็รู้สึกแปลกใจมากเลยอยากฝากถามผู้เชี่ยวชาญว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
นะฮะนางสาวสุภาพรทิพย์สมุทรนาวินเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดปีผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนหนึ่ง
กล่าวว่าสิ่งที่ตนเห็นน่ะไม่ใช่ดวงไฟธรรมดาแน่นอน

แล้วก็แปลกว่าเมื่อคืนนี้ท้องฟ้าดูโปร่งใสมีความสว่างมากนะฮะ

เขาว่าอย่างนั้นเรามีเสียงเขาไหมฮะ

เห็นว่าตอนถ่ายแล้วมันมีสัญญาณกวนโทรศัพท์เราด้วยมีค่ะ
มีสัญญาณมันกวนโทรศัพท์ตึ๊ดมันขึ้นเลยอะค่ะ
ขึ้นเป็นลักษณะยังไงครับ อ๋อขีด มันเป็นขีดขีดขีดแล้วก็

เช้าตื่นมาก็ยังมาเล่นโทรศัพท์ตัวเอง

จะถ่ายถ่ายไม่ได้ อืม

เขาบอกลักษณะเหมือนแบบว่าสัญญาณมันไม่เสถียร
ปกติเช้ามาก็เล่นโทรศัพท์ได้ปกติ

สัญญาณมันเหมือนไม่เสถียร
มันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างเงี้ย

ไม่รู้ว่าตรงนี้มันคืออะไร
เดี๋ยวอาจารย์เจษฎาจะออกมาชี้แจงไหม

แน่นอนเขาก็ไม่ไม่ปฏิเสธ
แต่เดี๋ยวนี้มันจะมาแถวบ้านเราแล้วเหรอ

คนไปถามอาจารย์เจตละ นี่เห็นไหมบอกแล้วว่า อาจารย์เจตว่า

ซึ่งถ้าไม่บอกว่าเป็นแสงของผีกระสือ

ยานบินต่างดาวไม่ระบุสัญชาติ

พอมาดูลักษณะของแสงการเคลื่อนที่ของแสง

ก็พอจะบอกได้ว่าเป็นแสงจาก

บางครั้งแสงกระสือก็เป็นแค่แสงไฟฉาย

ของเครื่องบินของโดรน

แต่ที่น่าจะเจอกันเยอะและคาดไม่ถึง

อาจารย์น่าจะบอกเป็นโคมลอยง่ายกว่าไหม
ใช้คำว่า ว่าว ติดหลอดไฟไม่ ว่าวติด หลอดไฟเลย

แล้วก็ ปล่อยขึ้นไป ปล่อยขึ้นไป คือเนี่ย
อาจารย์บอกว่ามันกำลังฮิตในหมู่เด็กเลยนะครับ
หาซื้ออุปกรณ์มาไม่ยากบินขึ้นไปได้สูงไม่ใช่เล่น
แถมมีสารพัดสีสารพัดแสงให้เลือกทำเลย
ระวังจะถูกเด็กหลอกวงเล็บว่าโดยไม่ตั้งใจ

นี้บอกว่าน่าจะเจอกันเยอะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึง

ก็ว่ากันไปเราก็ไม่รู้นะอาจารย์ก็ออกมาชี้แจงในมุมนี้ สดกว่าไทย